บัวสวยงามสายบัวดีมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปทำแกงสายบัวยามเช้าเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้นั่งมาสวยสบายพยากรอากาศกันนะคะคุณผู้ชม
จะบอกคุณผู้ชมว่าในช่วงระยะเวลาของวันนี้นะคะ
ไปจนถึงช่วงวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยอาจจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่บริเวณตอนบนของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย
บอกกันเอาไว้ล่วงหน้าจะได้เตรียมรับมือกัน
ส่วนพื้นที่ไหนที่ยังคงได้รับผลกระทบจากพายุจากฝนที่ตกลงมาแล้วก็เกิดน้ำท่วมอยู่
อันนี้นะคะก็คงจะต้องเตรียมใจกันเอาไว้อีกระยะหนึ่งด้วยค่ะ
ตรวจสอบกันหน่อยจากแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงโมเดลอากาศที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
จะยังคงเห็นถึงกลุ่มพื้นที่ที่ปกคลุมสีเข้มนะคะสีน้ำเงิน
ถ้าภาพภาพเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มฝนนะคะแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ที่จะก่อตัวบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็พาดผ่านขึ้นไปบริเวณตอนกลางของประเทศ
จะเห็นว่าพื้นที่เขียวเหลืองเหลืองนั้นก็คือกลุ่มฝนค่ะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงบ่ายหลายพื้นที่ปกคลุมตั้งแต่ภาคกลาง
ภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือกันไปเลยโดยรวมแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยก็มีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นหน่อยแล้วค่ะคุณผู้ชมประมาณร้อยละสามสิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
เหนือนั้นมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะในแถบจังหวัดต่างกระจายกันไป
ส่วนภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้ากันแต่วันนี้เนี่ยพื้นที่ที่จะรับฝนเนี่ยลดลงมาหน่อย
ภาคกลางเช่นกันค่ะร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะไม่ร้อนมากนักฝนตกโปรยปลายลงมาชุ่มฉ่ำกันพอให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ
ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองหนักหน่อยร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเช่นกันค่ะวันนี้ฝนชุ่มฉ่ำหน่อยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่แหละที่ทำให้เกิดทั้งฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีเรื่องของคลื่นสูงด้วย
วันนี้ฝั่งอันดามันตกหนักหน่อยนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ระนองพังงายังคงเป็นพื้นที่รับฝนกันอย่างชุ่มฉ่ำเต็มที่
กรุงเทพมหานครไม่แพ้กันเลยนะคะร้อยละหกสิบของพื้นที่กระตกกระจายกันไปนะคะ
ก็เตรียมรับมือเรื่องของการเดินทางกันด้วยแต่ว่าถ้าฝนตกลงมาก็อาจจะเป็นโอกาสดีสำหรับหลายๆเรื่องนะคะ
อย่างเช่นทะเลนาบัวแบบนี้มีน้ำขึ้นมาบัวก็เกิดดี
อาจจะทำให้เป็นอาชีพเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันได้ด้วยนะคะว่าไปแล้วเนี่ย
ดิฉันก็คงจะต้องเตรียมเก็บสายบัวกันก่อนเพราะเตรียมแล้วค่ะนู่นค่ะ
เตรียมทำแกงสายบัวอร่อยอร่อยแล้วนะคะคงลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ